กลิ่นอายกลางเมืองกันหน่อยนะคะ
วันนี้ไปดูแก่นำกปปสนี่ตบเท้าเข้าร่วมอวยพรนะ
นายสุเทพเทือกสุบรรณในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปี
ที่วัดชลประธานกันอย่างคึกคักด้วย
นายสุเทพวันนี้มีการบอกด้วยนะคะว่า
เวลาที่เหลือขอทำงานเพื่อประเทศชาติ
ส่วนพักจะได้โคต้ารัฐมนตรีหรือไม่

แล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยนะคะ
นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิดเจ็ดสิบปี
ที่วัดจุลประธานลังสฤษดิ์พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรี
ก็มีแกนนำอดีตแกนนำกปปสนะคะ
แล้วก็สสพรรคประชาธิปัตย์เดินทางมาร่วมทำบุญกันอย่างพร้อมเพรียง
เช่นนายถาวรเสเนียมนายอิสระสมชัย
นายชุมพลจุลสัยนายพุทธิพงศ์ปุณกัน

โดยเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ไม่ได้มาร่วมอวยพรนายสุเทพเหมือนเช่นทุกปี
นายสุเทพบอกว่าปีนี้อายุครบเจ็ดสิบปี
จะขอใช้เวลาที่เหลืออยู่ตั้งใจทำงานให้กับประเทศชาติ
ส่วนที่มีเพื่อนสสพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมอวยพรจำนวนหนึ่ง
ก็มองว่าในแง่ความสัมพันธ์ทางการเมือง
ไม่ว่าจะอยู่พรรคไหนหากอุดมการณ์ตรงกันก็ไม่มีปัญหา
ส่วนการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีที่มีกระแส
ว่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลสสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพรรค
จะเข้าไปทำหน้าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องนี้นายสุเทพก็บอกว่า
ธงของพรรคเนี่ยคือการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ส่วนจะได้รับตำแหน่งอะไรหรือไม่ไม่มีปัญหา
และไม่เคยเข้าไปต่อรองใดๆเลยนะคะ

ตั้งแต่วันแรกที่เราพูดตลอดเวลาที่เราพูด
เสียงทั้งหลายทั่วประเทศเดินไปหมดทุกจังหวัดเนี่ย
เราก็พูดเรื่องจะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อทำการปฏิรูปประเทศ

เราไม่เคยพูดถึงเรื่องตัวเราว่าเราจะต้องได้ตำแหน่งอะไร
เพราะงั้นถึงเวลาตั้งรัฐบาล

เขาเสนอจะให้เราทำอะไรเราก็ทำอันนั้น
ไม่ให้อะไรเลยเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป
นายสุเทพยังกล่าวถึงกรณีที่พรรคฝ่ายค้าน
ด้วยว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง

แล้วก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีในระบอบประชาธิปไตย
ขณะเดียวกันรัฐบาลที่มีเสียงปริ่มน้ำ
ทุกคนก็จะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ส่วนตัวขอแค่ประชาชนมีความสุขแม้จะต้องอดทนกับบางคนบางกลุ่ม
ก็ต้องทำเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ